สนับสนุนโดยเครื่องดื่มขิงผงสำเร็จรูปสูตร ร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่มีน้ำตาลตราจินเจ ดื่มมีประโยชน์ปรุงอาหารก็อร่อย

กัน แล้วก็จนถึงตอนนี้นะคะ ถ้าถามว่าเป็นอย่างไรบ้าง อาจจะใช้คำว่าทรงทรงทรงทรงทั้งตัวน้องด้วย แล้วก็ทรงทรงทั้งสถานการณ์ของคุณแม่ด้วย
แต่ลักษณะที่ว่าทรงมันทรงแบบลำบากนะคะ
มันไม่ได้ทรงแบบว่าอยู่ได้แล้วสบายแล้วก็อยู่กันไปแบบนี้

คือมันทรงแบบลำบากมันลำบากมาตลอด

แล้วก็อาจจะต้องลำบากมากขึ้นในส่วนนี้ด้วยนะคะ
เพราะว่าหนี้ที่ต้องชดใช้ในการรักษาน้องนั้นจำนวนสูงมาก
เมื่อสักครู่นี้ที่คุณแม่บอกหลักเป็นหลักหมื่นใช่ไหมคะ
คือ ดิฉันไม่แน่ใจจะบรรยายแบบไหนคือ

ไม่ใช่ว่าคนไม่ช่วยนะคะทางการก็ช่วยนะคะ

แล้วก็คนที่ช่วยกันผ่านทางโซเชียลมีเดียต่าง

แต่ว่าเรื่องแบบนี้มันระยะยาวค่ะ

เพราะว่ารอบล่าสุดที่ออกมาก็เป็นอีกระลอกหนึ่ง

ก่อนหน้านี้เราจะไม่เห็นว่านั่งกับทนายคู่นี้นะคะ
วันนี้เพิ่งมาขอความช่วยเหลือ
ณตอนนี้กับทนายท่านนี้นะคะ

และทนายเกิดผลแก้วเกิด

ถูกไหมคุณแม่ที่ที่

ทรงแต่ทรงมันแบบลำบากอะ ใช่

ลำบากลำบากลำบากลำบากไปอย่างนี้
ที่มันทุกข์ที่สุดตอนนี้คะคุณแม่?
ก็คือหนี้ที่โรงพยาบาลจะจะทำเรื่องฟ้องเนี่ยแหละค่ะ อืม

มันก็ต้องรับผิดชอบกันจริงนะครับ
แล้วก็ทางโรงพยาบาลเข้าใจสถานการณ์ของคุณแม่และน้องดี

แล้วก็รู้เรื่องราวที่มาของการจะต้องพาน้องไปรักษาดี
คุณแม่ยังต้องมีประเด็นอยู่ว่าทำไมถึงไปรักษาโรงพยาบาลเอกชนอีกไหม

คือเคสโรงพยาบาลเอกชนอันเนี้ยคือตอนที่ไปเป็นเป็นครั้งแรกที่เกิดอุบัติเหตุ
แล้วเขาพาไปส่งที่นั่น มันอยู่มาหกเดือนอืม
แต่หลังจาก นั้นมาเรารักษาโดยการใช้บัตรคนพิการ ที่โรงพยาบาลรัฐบาลแทบทุกแห่ง ค่ะ อืม
มีแค่ครั้งหนึ่งที่เราน้องฉุกเฉินมากเหมือนกับคือไม่ไหวแล้ว
เราไม่สามารถไปส่งโรงพยาบาลรัฐบาลได้แน่
เราเอาโรงพยาบาลเอกชนที่ใกล้สุดที่นอนวันนั้นก็คือสิบกว่าวัน
เพราะน้อง ติดเชื้อเหมือนติดเชื้อในกระแสเลือดอะค่ะ อย่าง อืม ค่ะ
คุณผู้ชมเดี๋ยวจะมาถามคุณแม่รัฐนายเกิดผลตอนนี้นะคะว่าจะช่วยเหลือแบบไหนกันอย่างไรได้บ้าง
คือตามสิทธิ์เขาเลยนะคะตามสิทธิ์ที่จะมีสิทธิ์เรียกร้องเลย

ห้าเจ็ด ค่ะ สี่ทุ่มเกือบเกือบสี่ทุ่มครึ่งแล้ว

น้องกับพ่ออยู่ข้างนอก คือหน้าร้านนะคะ

เป็นร้านสเต็กก็คือตรงโต๊ะอะไรอย่างเงี้ยแต่แม่อยู่ในครัว
แล้วน้องก็วิ่งมาบอกว่าแม่เดี๋ยวเก็บตังค์ด้วยนะคะคุณแม่
แล้วก็โอเคเดี๋ยวแม่ออกไปเก็บตังค์เขาก็วิ่งออกไปข้างนอก

ก็วิ่งออกไปข้างนอกประมาณมันไม่เกินห้าหกวิอะค่ะมัน

เราก็วิ่งออกไปดูว่าเกิดอะไรขึ้น
ตอนแรกเข้าใจเลยว่านึกว่าแก๊สระเบิดเพราะมันดังสนั่น
แต่พอมองแล้วร้านเราฟุ้งรถเราพัง
ใจแรกคือคิดเลยว่า น้องกับพ่ออยู่ไหน
วิ่งขึ้นไปวิ่งออกมาหน้าร้านก่อนแล้วก็วิ่งกลับมาในร้าน
แล้วก็วิ่งขึ้นไปข้างบนไปตะโกนเรียกไม่มีใครตอบ

คิดตอนแรกว่ารถน่าจะเอาไปทับเพราะเห็นรถคันที่ชนไปชิดกำแพงอีกฝั่ง
แต่สุดท้ายมาคือน้องเขานอนคุณพ่อเขานอนก่อน
อยู่ตรงป้ายชื่อร้านพอดีเลย
แล้วก็แม่เนี่ยเป็นคนวิ่งไปโบกรถให้เขาพาน้องไปส่งที่โรงพยาบาลก่อน
พอดีว่ามีรถตำรวจผ่านมาพอดีเขาเลยเอาน้องไปส่งให้ก่อน
แต่คุณพ่อคือยกไม่ไหวยังยังไปไม่ได้
แล้วตัวแม่ก็ไม่ได้ไปกับน้องด้วยนะคะ ฝากคุณตาคุณยายไปแทน
แล้วคุณแม่ก็อยู่ดูคุณพ่อเสียนั่นแหละค่ะ
เหตุการณ์วันนั้นนะคะคุณผู้ชมถ้าเราตามข่าวก็คือ
คุณพ่อน้องก็คือสามีของคุณแม่เสียชีวิตในที่เกิดเหตุ
น้องส่งโรงพยาบาลอย่างที่คุณแม่บอกว่าที่มาคือพอเขาไปส่ง
เขาเลือกไปส่งโรงพยาบาลที่ใกล้ที่สุดอยู่แล้ว
ใช่ค่ะโรงพยาบาลแรกที่ส่งเนี่ยอุปกรณ์ไม่พร้อม
เขาก็เลยติดต่อไปอีกโรงพยาบาลหนึ่งเพื่อไปส่ง
เพราะว่าเคสน้องหนักมากอุปกรณ์เขาไม่พร้อม
ก็เลยไปส่งโรงพยาบาลที่สองเนี่ยแหละค่ะ
ที่เป็น เลื่อน ใช่ใช่ ที่รักษายาว
แล้วก็คดีจบแล้ว อย่างที่เป็นข่าวเราได้ยินมา ครับ

คดีไม่ได้ยืดเยื้อนะคะไม่ว่า สารท่านตัดสินแล้ว
ทางฝั่งผู้ก่อเหตุจะไปขอใช้สิทธิ์อย่างไรก็แล้วแต่
ตัดสินแล้วจำคุกผู้ก่อเหตุไปแล้ว
ทีนี้สิ่งที่มันยังคาราคาซังอยู่จนถึงวันนี้เนี่ย

ที่มันค้างคาอยู่คือคดีแพ่ง

ทีนี้ที่มันต้องมาคุยกันอีกรอบคือว่า

คือเขาก็ยังใช้ให้ไม่ตามที่สารตัดสิน
ทีนี้พอเขาก็ไม่มีทางพูดตรงเหมือนกันทางนี้ก็ไม่มี

แต่ทางนี้ต้องรับผิดชอบเพราะว่าเป็นเจ้าของไข้การ์ตูน

เพราะฉะนั้นเวลาโรงพยาบาลเมื่อจะต้องฟ้อง
ถึงขั้นต้องฟ้องต้องฟ้องแม่
ใช่ไหมคะไม่ได้ไปฟ้องเรียกร้องเอาทางผู้คนที่ชน
ในตอนนี้ผมไม่แน่ใจเพราะคุยกับแม่น้องการ์ตูน
เหมือนกับว่าตัวผู้ก่อเหตุเนี่ย
ก็เคยไปรับสภาพหนี้ชดใช้ ค่ารักษาพยาบาลอยู่

แต่ว่าเชื่อว่าเขาไปทำสัญญาอยู่กับโรงพยาบาล
เหมือนคุณแม่ไปรับผิดชอบภาระหนี้เหมือนกันร่วมกัน
อันนี้คือสิ่งที่จะถามต่อไปเหมือนกันค่ะว่า
ตกลงแล้วเนี่ยเวลาโรงพยาบาลจะฟ้อง
เอาค่ารักษาพยาบาล
ต้องฟ้องคุณแม่คนเดียวไหมเพราะว่าตามข่าว
เหมือนกับทางผู้ก่อเหตุเนี่ย
เขาก็ไปจ่ายเป็นจำนวนแต่ละครั้งไม่น้อยเหมือนกัน
ตกลงยังไงคะต้องร่วมรับผิดชอบกันยังไงคุณแม่เท่าที่ทราบ
ก็คือต้องต้องย้อนว่าที่คนก่อเหตุอะจ่ายแค่ช่วงเริ่มเริ่มมีเรื่อง
เริ่มมีเรื่องคือเมื่อสี่ปีที่แล้วที่เขาจ่าย

แม่จำได้เขาจ่ายหนึ่งแสนบาทวันแรกที่น้องเข้าโรงพยาบาล

โรงพยาบาลค่ะ แม่ไม่รับจ่ายต่อหน้ากันนี่แหละ แล้วเขาก อ่า อ๋ออ๋ออ๋อ
แล้วยอดวันนั้นวันเดียวมันห้าแสนแล้ว
แม่ก็เลยว่างั้นเซ็นรับเป็นเจ้าของไข้เถอะ

แล้วเขาก็โรงพยาบาลทวงถามแม่ทวงถามเขา
เขาก็มาจ่ายที สองพัน สามพัน สี่พัน
เสร็จรวมแล้วประมาณแสนสี่อะค่ะประมาณนี้เอง
ซึ่งทุกครั้งที่ทางคนก่อเหตุไปจ่ายคุณแม่อยู่ด้วยทุกครั้งไหมคะ
ไม่ค่ะครั้งแรกครั้งเดียวที่เขาแสนนึงเนี่ยเขาจ่ายเสร็จแล้ว

ให้ไปรับผิดชอบน้องในโรงพยาบาล

คุณให้แสนนึงแล้วเรารับกลับมาทางกฎหมาย
เหมือนเรายินยอมพร้อมใจแล้วที่ว่ารับเงินเข้ามา
มันระยะยาวแม่เลยให้เขาไปเคลียร์

โรงพยาบาลถึงมาแจ้งแล้วว่าเขาจ่ายมาแล้วแสนนึงนะคุณแม่
หลังจากนั้นก็ สามพัน สองพัน อะไรอย่างเงี้ย

แต่ทั้งหมดเนี่ยแสนสี่แสนสี่
ตอนนี้คุณแม่ติดโรงพยาบาลอยู่เท่าไหร่นะคะที่โดนฟ้องเนี่ย
ล้านเก้าแสนเจ็ดหมื่นกว่าบาท ตีตีก็ สองล้านค่ะง่ายๆ
ปัดทรัพย์ต้นๆประมาณสองล้าน ค่ะ
แล้วจากวันนั้นที่เกิดเหตุกันยายนห้าเจ็ด
คดีก็ไม่ได้ยืดเยื้อนะคะสารท่าน ก็ตัดสินเร็ว แล้วก็รับ โทษออกมา ค่ะ ใช่ ใช่ ใช่
แล้วหลังจากนั้นคือยังไงค่าเสียหายฟ้องแพ่งจบตั้งแต่เมื่อไหร่คะ
ฟ้องแพ่งก็คือก็ศาลศาลอาญาศาลตอนที่ตัดสินนะศาลอุทธรณ์ตัดสินก็คือ
สั่งให้เขาจ่ายหกล้าน แล้วก็ติดคุกเลย อืม อืม
แล้วระหว่างนั้นระหว่างที่เขาติดคุกคือยังไง
ก็ยังทำอะไรไม่ได้ ก็ต้องก็เราก็ต้องจ้างทนายไปสืบทรัพย์เขา อ่า
คือเขาไม่จ่ายแล้วเขาอยู่ในคุกจนรอเขาออกมา
ก็ยังสืบสืบมาก็ไม่มีไม่มีทรัพย์ให้ให้สืบไงคือไม่มีทรัพย์สิน

คำถามคือทนายเกิดผลแล้วยังไงอะ

คือเมื่อจำเลยไม่มีเนี่ยทรัพย์สินอะไรไม่มีทำอะไรไม่ได้จริงครับ
จะไปบีบเขาจะไปฆ่าเขาให้ได้เลือดเนื้อมา

เมื่อมันไม่มีก็คือต้องรอว่าเมื่อไหร่เขาจะมี
เรียนไม่ได้จะเหมือนจะไปขุดเลือดกับปูอะไรนะคะ
คือในกรณีใครก็แล้วแต่ที่ถูกบังคับคดีแบบนี้แล้วไม่มีจริง
คำถามคือว่ามันมีทางเลือกอะไรให้กับคนที่เป็นเหยื่อของเหตุการณ์ของเขา
มันมีแค่สองทางเลือกนะครับคือหนึ่ง

สมมุติสารพิพากษาหกล้านอย่างนี้นะครับ

สิ่งที่ทำได้คือบังคับคดี
ถ้าบังคับคดีไม่ได้ก็ต้องฟ้องล้มละลาย
ก็คือแค่เปลี่ยนสถานะเขาเป็นคนล้มละลาย
มันก็จะมีปัญหาเรื่องเครดิตถ้าเขาจะไปทำเรื่องการเงินอะไรไม่ได้

เพราะว่าเขายากจนเขาไม่มีมันจะเกิดอะไรก็คงไม่มีผลเลย
ล้มก็ล้มไปเผลอบางคนตั้งใจที่จะล้มละลาย
คือล้มละลายใช่มันไปกู้ไม่ได้ด้วยใช่ไหม

ก็อยู่ในสภาพที่ทวงฉันไม่ได้เหมือนกันอย่างนี้ป่ะ

คืออันนี้ถ้าบางคนจะแบบใช้ช่องนี้ของกฎหมายนะ
แต่ทีนี้เขาคงดูจากสถานะเขาแล้วคงไม่ได้ตั้งใจมั้งคะ

ที่รู้นะคะคือทางสามีเขาค่อนข้างมี
คือทุกคนก็รู้ดีอยู่แล้วตั้งแต่ตอนรถชนมา

จะบอกว่าไม่มีเนี่ยมันมันมองยาก

พรุ่งนี้มีเรื่องขึ้นโรงขึ้นศาลเอ่อขึ้นโรงพักวันที่สอง
ร้านที่เขาชนทั้งหมดห้าร้านรวมร้านแม่
เขาสามารถมีเงินเคลียร์ทั้งหมดห้าล้านได้ในวันเดียว
ประมาณ สองสามแสนนะคะ

แล้วก็ประกันตัวมีเงินไปวางชั้นศาลประกันตัวตลอด
แต่ แต่อันนั้นอาจจะพูดได้ว่าคือ เมื่อเมื่อสืบในชื่อเขาไง

ในส่วนทางแพ่งจริงๆมันทำอะไรไม่ได้จริงๆครับ
คือมันมันว่ากันไปตามกฎหมาย
กฎหมายบอกว่าคุณต้องสืบทรัพย์
ยึดทรัพย์สินเขาขายทอดตลาดมาชำระหนี้

เดี๋ยวนะคะสภาพสภาพการถูกบังคับให้เป็นบุคคลบุคคลล้มละลาย
กรณีที่ชดเชยจ่ายค่าเสียหายไม่ได้เนี่ย
เขาจะอยู่ในสภาพคนล้มละลายกี่ปีพี่

เดี๋ยวนะแล้วเขาเป็นบุคคลล้มละลายมาตั้งแต่ปีไหนคะเนี่ย
ยังเขายังไม่ได้ถูกฟ้องล้มละลาย
ตอนนี้เขาเป็นลูกหนี้ตามคำพิพากษาในคดีแพ่งธรรมดา
แต่บางคนบางสถานที่เขาตัดสินใจอาจจะฟ้องล้มละลาย

อาจจะเป็นการฟอกให้เขาไปเลย
ให้เขาเป็นหลังสามปีเขาก็เป็นผู้ที่ไม่ต้องชำระหนี้ใครเลยก็ได้อย่างนี้
เดี๋ยวนะอันนี้ถามเผื่อให้นะคะคุณแม่
ซึ่งดิฉันไม่ทราบหรอกว่ามันจะก้าวไปถึงขั้นนั้นหรือเปล่า
ถ้าบังคับคดีแล้วไม่มีจ่าย
ไม่มีจ่ายเสร็จคนก่อเหตุถูกฟ้องเป็นบุคคลล้มละลาย
แล้วสมมุติว่าก็เป็นบุคคลล้มละลาย
ทีนี้ก็ล้มลายไปสามปีในสถานะนี้นะคะ
พอหลุดออกมาจากสถานะคนล้มละลายแล้วเนี่ย

หรือเคลียร์เลยจากสถานะสามปีที่ว่า
ปีหลังจากที่พ้นบุคคมละลายแล้วนะครับ
เราไม่สามารถที่จะไปทวงถามหนี้อะไรได้อีกแล้วครับ
เพราะถือว่าเขาปลดจากบุคคลนั้นมาแล้ว

ไม่ว่าเราจะไม่ว่าเราจะฟ้องล้มละลายหรือไม่ล้มละลาย

ถ้าสมมุติทุกอย่างมันเดินไปตามที่ฉันบอกเมื่อสักครู่นี้
แล้วพอผ่านสามปีเป็นบุคคลล้มละลายเสร็จแล้วเนี่ย
พอหลุดสภาพความเป็นบุคคลล้มละลายเสร็จแล้วเนี่ย

ใช่ค่ะ อันนี้รู้มาอยู่แล้วถูกต้องครับ

คืออันนี้มาหาทางออกทั้งทางคดีด้วยนะคะ
แล้วก็ที่พยายามจะช่วยกันอีกรอบด้วยนะคะ

คือการดูแลน้องการ์ตูนในลักษณะแบบนี้เนี่ย

ที่จะสามารถใช้เงินจำนวนนี้ต่อไปได้เรื่อย
เพราะเราก็คาดหวังว่าน้องจะอยู่ได้นานด้วยนะ

มีอะไรเป็นทางเลือกบ้างสำหรับเหยื่อ

คุณผู้ชมคะวันศุกร์เวลาน้อยดิฉัน

คือประเด็นที่ผ่านมาที่มันที่มัน

ในการตอบที่ผ่านมามันมีหลายประเด็นนะคะ
ประเด็นว่าทำไมต้องพาเข้าเอกชน
อันนี้ที่คุณแม่ก็เคยมีคนอธิบายแทนไปแล้วนะคะ
แล้วก็ประเด็นที่บอกว่าก็ยังมีทรัพย์สินอยู่นี่ แล้วก็เอ๊ะนี่จะเปิดรับบริจาค
หรือเปล่าซึ่งเอาตรงนะคะทนายเกิดผลคือการเปิดช่องรับบริจาคมันเป็นช่องที่
สถานะ ครอบครัวคุณแม่การเงินเป็นยังไงบ้าง

สบายใจแค่ไหนตอบแค่นั้นนะคะ
มันก็ค้าขายอะเข้าใจธุรกิจค้าขาย

เราทำคนเดียวทั้งร้านเราต้องมีลูกน้อง
มีอะไรไม่งั้นเราจะเอาเวลา ไหนไป นั่น จ่ายเงิน เดือน อ่า

ร้านนี้ก็หมดอันนี้น้ำพริกออนไลน์มาโปะอันนี้

คุณแม่ทำอยู่กี่อย่างตอนนี้ช่องทาง

ขายน้ำพริกในออนไลน์อะ อ่า

ตรงข้ามธนาคารกสิกรไทยสำนักงานใหญ่นะคะ
ตรงราชบุรณะอันนี้ร้านสเต็ก ค่ะ

เพิ่งเกิดเพิ่งเกิดได้เพิ่งสร้างเพิ่งทำได้

มันก็มันช่วยได้ถั่วมาหน่อย

มาสเตอร์กิลสเต็กเฮาส์ เข้าไป
บูแค่สเต็กคุณแม่น้องการ์ตูนขึ้นไหม?

แล้วก็ถูกใจแล้วก็เป็น

เดี๋ยวมีคนช่วยตอบแอดมินช่วยตอบอะค่ะ

หรือมีญ่ายพี่น้องลูกพี่ลูกน้อง
หมักเองแล้วก็ให้ลูกน้องใส่แต่ละร้านสเต็กคือเราทำสำเร็จให้ลูกน้องแล้ว
แค่ทอดแค่ปิ้งมันไม่ยากเราสอนเขาไว้

เอาอย่างนี้พี่ขวัญจะถามตรง

แล้วต่อเดือนรายจ่ายมันออกเท่าไหร่
แล้วมันเหลือไหมหรือมันยังไง
มันไม่เหลือหรอกบอกเลยมันไม่เหลือมันมันเป็น
มันเป็นเหมือนกับเงินหมุนนะคะ
เอาร้านนี้มาหมุนร้านนี้ร้านนี้หมุนร้านนี้

น้ำพริกออนไลน์ก็คือเราต้องทำส่งแพ็ค

น้ำพริกเนี่ยกำไรกระปุกละยี่สิบห้าบาทนี่บอกเลยนะคะ

ลูกค้าก็จะมีค่าโอนค่าส่งมาแล้วก็ส่งทางปริศนีย์อะไรอย่างนี้
ซึ่งทั้งหมดสามอย่างที่ว่านี้เนี่ยที่บอกว่ามันหมุนกัน เนี่ยนะคะ ค่ะ
น้องการ์ตูนเฉพาะน้องการ์ตูนคนเดียวนะ

การ์ตูนเนี่ยต้องมีเงินให้เขาเท่าไหร่ต่อเดือน
ค่าการ์ตูนเลยนะคะประมาณสี่ห้าหมื่นนะคะต่อเดือน

เดือนหนึ่งบางทีไม่มีไม่มีเลยก็คือสองครั้ง
บางเดือนชนชนครั้งหนึ่งหมอนัดตรงกันหมด

โรงพยาบาลรัฐบาลจะนัดคนละวันหมอจะมาไม่ตรงกัน

มีอยู่เดือนหนึ่งอะไปหาเจ็ดครั้งอะลองเอา สี่พัน คูณเจ็ดเลย
แต่อุปกรณ์การแพทย์ก็ยังโชคดีที่มีร้านร้านอุปกรณ์อะ
แกให้แกจะเอาของส่งให้อยากได้อะไรก็พิมพ์ไปบอกก่อน
แล้วค่อยขายของแล้วเอาเงินไปคืนเขา
ตอนนี้ก็ยังติดเขาอยู่แต่เขาก็ไม่ว่า

เขาก็เลยว่าทางร้านเต็มใจช่วยคุณแม่อยากได้อะไรพิมพ์มาบอกก่อนเลย

เพราะตอนนี้คุณตาก็ป่วยอยู่ไง
เดี๋ยวเดือนอาทิตย์หน้าคุณตาต้องผ่าตัดอีก
ค่าใช้จ่ายที่ที่ทำอยู่สามอย่างนะคุณแม่
เลี้ยงใครบ้างมีคุณแม่ ตัวคุณแม่ เองคุณตา คุณ ตา คุณยาย

โทษนะคะคุณแม่ไม่มีหนี้สินในลักษณะแบบอื่นใช่ไหม
คือก็วนอยู่เนี่ยเรื่องนี้แหละตั้งแต่เป็นคดีหรือเปล่า
ใช่ หนี้สินก็มีแค่ผ่อนบ้านที่มันเป็นมีมีอยู่มาอยู่แล้ว อืม

แต่อันนี้มันเหมือนเพิ่มเพิ่มหนี้เพิ่มเงินที่เราต้องหามาไง
ทนายเกิดผลค่ะคืออันนี้เป็นสิ่งที่ไม่ได้ใหม่หรอก
เพราะคนพยายามทวงถามให้คุณแม่อธิบายอยู่หลายรอบ

ใช่ไหมคะมันก็ยังเป็นอย่างนี้อยู่ไม่พูดตรงนะมันไม่ได้จะรวยขึ้นมา

แต่ทีนี้คำถามเมื่อสักครู่ที่เราคุยกันเนี่ยนะคะ
คือตอนนี้สิ่งที่คุณแม่น้องการ์ตูนเจอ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

ตูนมีบ้านเนี่ยยึดแน่นอน ปัญหามันอยู่ตรงนั้น อ้าว เดี๋ยวนะคือ คนก่อเหตุเนี่ยถ้าไม่มีนะต่อให้ไม่ว่าโรงพยาบาลจะฟ้องตรงเขาหรือโรงพยาบาลฟ้องแม่การ์ตูนแม่การ์ตูนไปไปเรียกเขามาด้วยเนี่ยนะ

คนเอ้ยเดี๋ยว ได้เหรอ?
ก็แม่น้องการ์ตูนเนี่ยเป็นหนี้โรงพยาบาลจริง ๆ ใช่ไหมครับ
แล้วคนนั้นก็เป็นต้นเหตุ
เราสามารถเรียกเขามาเป็นจำเลยร่วมก็ได้
แต่สุดท้ายการบังคับคดีเขาก็ไปบังคับ

คือมันจอดตรงนี้แหละมันจอดตรงบังคับคดี

เอาจริงนี่มันย้อนแย้งมากนะ
คือผิดที่มีทรัพย์สินเหรอ

ใครมีทรัพย์สินเจ้าหนี้ตามคำพิพากษา

ดิฉันถามใหม่ไม่ว่าจะเป็นโรงพยาบาล

หรือว่าต้องมาอยู่ในสถานะเดียวกับแม่การ์ตูนก็แล้วแต่

เสร็จแล้วแม่การ์ตูนหรือใคร

ใช่ค่ะ ถูกต้องครับ แล้วนี่อยู่ยังไงอะ

ว่าต้องใช้โรงพยาบาลเขาบังคับคดี
แล้วสามปีแล้วจบแล้วคนนี้ล่ะ

คนนี้ถ้ามีทรัพย์สินถ้ายึดเขาไม่ฟ้องล้มละลายอยู่แล้ว
แต่ถ้าไม่มีทรัพย์สินให้ยึดเขาอาจจะฟ้องล้มลายก็ได้

เดี๋ยวนะอันนี้เอาคดีนี้ออกไปก่อน

คือถ้าอยู่ตกอยู่ในสภาวะลำบากอย่างนี้เนี่ยนะคะ

ว่าเขาจะมีความสงสารหรือว่าจะให้ความอนุเคราะห์แค่ไหน
แต่ว่าก็ว่าโรงพยาบาลก็ช่วยใช่ไหมพูดตรง
เท่าที่เท่าที่คุยกันคือโรงพยาบาลเขาก็ให้ความอนุเคราะห์มาระดับหนึ่งแหละ

แล้วยังไงคะแผนยังไงต่อไปทนายเกิดผลเข้ามาตรงจุดนี้
คือตอนนี้เราได้พูดคุยกันในระดับหนึ่งแล้วนะครับ
ว่าเราคงไม่ได้หลบหนีไปไหน
เพราะเรามีภาระหน้าที่
มีบ้านมีคุณตาคุณยายต้องรับผิดชอบอยู่
คงต้องเข้าไปพูดคุยขอความอนุเคราะห์กับโรงพยาบาล
ประกอบกับคุณแม่น้องการ์ตูนได้ตัดสินใจขอรับบริจาค
เมื่อมีหลายคนที่บริจาคเข้ามา
มันเป็นวัตถุประสงค์ของพี่น้องประชาชนคนไทยที่ให้ความสงสาร
แล้วก็ต้องการให้เราไปชำระหนี้

ซึ่งประเด็นนี้เดี๋ยวคุณผู้ชมกลับมาปิดท้ายที่ประเด็นนี้นะคะ
เรียนถามนอกรอบบอกคุณแม่เตรียมใจใช่ไหม
ถ้าเปิดรับบริจาคมันจะมีอยู่สองแบบ
เต็มใจกับอีกแบบจะโดนเมื่อไหร่ไม่รู้
ต้องต้องโปร่งใสมากเพราะว่ามีหลายข่าวหลายคดีแล้วที่เป็นแบบนี้
เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาค่ะเดี๋ยวจะขอความรู้เรื่องกฎหมายด้วยว่าเอ๊ะ
ถ้าจะสู้กันในแง่กฎหมายลักษณะที่ยอมเป็นบุคคลล้มละลายเนี่ย
เขาใช้กันเยอะไหมวิธีแบบนี้สักครู่ค่ะ
มาถึงรอบล่าสุดค่ะคุณผู้ชมพูดแทนเลยแล้วกันนะคะ
คือคุณแม่เตรียมโดนไว้เหมือนกันเรื่องเปิดรับบริจาค

เรื่องเงินบริจาคแต่รอบนี้ยังไงวางแผนไว้ยังไงคะ
ถ้าเปิดรับบริจาคจะเอาไปทำอะไรบ้าง
ที่ตัดสินใจคือตอนห้าทุ่มแต่ณตอนนี้ยังไม่รู้ยอด
เพราะว่าทั้งวันเนี่ย วิ่งออกรายการที่ อืม อา

ถ้ายอดมันถึงเราปิดบัญชีเลยค่ะ
ไม่ได้ขอเพื่อจะสะสมไปแบบจะรักษาน้องต่อไป
แล้วก็ต้องมานั่งคิดอีกแล้วว่ายอดเกินที่สมมุติสมมุตินะคะ
เกิดมันเกินที่สองล้านขึ้นมาอย่างนี้เราจะทำยังไงอีก
เราจะโดนคอนดราม่าอีกไหมหรืออะไรมันหลายอย่างไง
คุณแม่ไม่ต้องรอถึงสองล้านหรอกคุณแม่โดนบาทแรกบาทแรกอยู่แล้ว
มันเป็นไปได้ใช่ไหมคือมันแล้วแต่คนมองนะคะ
มันมีสองด้านอยู่แล้วทีนี้ปรึกษาทนายเกิดผลก่อนอยู่แล้ว

เอานี่ไงมีเงินแล้วเอานี่ไงอย่างนั้นนี่ไงอย่างนั้นมีไหม?
คือคือเรื่องเงินนี่เป็นปัจจัยสำคัญในการที่จะไปเจรจากับโรงพยาบาล นะ ใช่ค่ะ
ณเวลานี้ถ้ามีเงินน้อยหรือเงินไม่เพียงพอที่จะไปพูดคุยกับโรงพยาบาลเนี่ย

อ้าวเดี๋ยวถ้ามีเงินทำไมต้องคุยคะ
คืออย่างนี้นะครับเราไม่รู้ว่าเงินที่ได้เนี่ยมันจะเพียงพอหรือเปล่า อาอ๋อ

แต่ถ้ามันเงินเพียงพอเรามีเงินอยู่แล้วเนี่ยมันไม่คุยไม่ยากหรอก
แต่ถ้าเงินที่ได้รับบริจาคหรือว่าเงินที่สะสมมาเนี่ย
มันไม่เพียงพอในการชำระหนี้ก็ต้องไปพูดคุยว่าจะสามารถชำระได้บางส่วนเท่าไหร่

แต่ถ้าไม่มีเลยเนี่ยมันคุยยาก
เข้าใจ เข้าใจทีนี้ทนายเกิดผล ได้ให้คำปรึกษาแล้วใช่ไหมคะ ครับผม
ขึ้นลงแบบไหนนะคะให้คำปรึกษาแล้ว
ก็ตัดสินใจคิดว่าควรจะเปิดรับบริจาคซะ เหรอ?
ให้คำแนะนำเรื่องเรื่องเรื่อง
ที่จะต้องหาเงินไปชำระหนี้
ส่วนเรื่องเปิดเปิดใจรับบริจาคเนี่ยผมเพิ่งทราบเหมือนกัน
ภายหลังหลังจากที่ให้คำแนะนำไปแล้วแต่ผมก็เห็นด้วย
แล้วมีคำแนะนำไหมคะเพราะหลายข่าวที่ผ่าน

มีเป้าหมายเพื่อเอาไปจ่ายหนี้

เมื่อชำระหนี้ครบหรือไม่ครบก็ไม่รู้ล่ะ
แต่ว่าอย่าเอาเงินไปใช้วัตถุประสงค์อื่น

ซึ่งคุณแม่ได้เตรียมวิธีการที่จะ

อันนี้คือถามก่อนเลยนะเพราะว่าเดี๋ยวจะกลายมาเป็นต้อง

ทีนี้สมมุติไม่ว่าคุณแม่จะมีครบหรือไม่ครบ
หรือว่ามีบางส่วนแล้วโรงพยาบาลท่านอาจจะเห็นใจอีกเนี่ยนะคะ
คำถามคือว่าแล้วคดีมันจะไปสิ้นสุดตรงไหน
สิ้นสุดที่สรุปแล้วแม่น้องการ์ตูนก็หาเงินใช้เงิน
หนี้เองหาเงินเลี้ยงการ์ตูนเอง

โดยไม่ต้องบังคับคดีอีกฝั่งหนึ่งเหรอคะ มันก็

ที่ผ่านมาก็ไม่ได้แปลว่าเขานิ่งเฉยนะ
แม่น้องเองก็ให้ทนายหรือว่าจ้างทนายความสืบทรัพย์

มันสืบถึงวันนี้มันก็ไม่เจออะไร

แต่หน้าที่ที่เราต้องชำระหนี้กับธนาคารมันก็

มันก็เป็นหน้าที่ที่เราต้องทำอยู่แล้ว
ไม่ว่าจะสืบทรัพย์บังคับคดีกับคู่คดีได้หรือไม่
เราก็ต้องดิ้นลนทำในส่วนนี้อยู่ดีครับ

ไม่ได้พูดถึงคนก่อเหตุคดีนี้นะแต่ว่าวิ
ธีการนี้ที่ยอมอยู่ในสถานะแบบนี้เพื่อไม่ต้องชดใช้ คดีแพ่งเงินตามคดีแพ่งในคดีอาญาที่ก่อนมันเกิดขึ้นเยอะไหมคะวิธีการแบบนี้ มีเยอะครับแต่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันมีทั้งสองกรณีครับ

ว่าไม่ต้องใส่ชื่อทรัพย์สินของตัวเองไม่ต้องทำอะไรเลย

ที่ชื่อตัวเองไม่ได้สืบแวดล้อมว่าเอาไปไว้ที่คนนั้นเอาไปไว้ที่คนนี้ใช่ไหม

สมมุติว่ามีทองอย่างนี้ทองทองใครล่ะคะ
จะมาบอกว่าเป็นของตัวเองนะครับมันก็สืบยาก
แต่ถ้าพิสูจน์ได้ถ้าคนสืบไปสืบได้ลึกลงไปถึงว่ามี
รับโอนมรดกวันนั้นข้างหน้าสมมติว่าพ่อแม่ของคู่กรณีตาย
อันนี้พูดถึงนะครับแล้วมรดกมันตกทอดถึงคู่กรณี
ก็สามารถบังคับคดีได้ภายในสิบปีอยู่อย่างนั้นนะครับ อ่า
ทีนี้สุดท้ายเหลือเวลาสั้นตอนนี้การ์ตูนเป็นยังไงบ้างคะคุณแม่
ตอนนี้น้องก็ทรงๆอะค่ะคือเหมือนเดิมเป็นเจ้าหญิงนิทรา
แต่ว่ามีลืมตาได้แต่ตาบอดนะคะมองไม่เห็น
แล้วก็ช่วยเหลือตัวเองไม่ได้ก็มีขยับแข้งขยับขาเองได้มี
มีร้องไห้ได้มียิ้มได้หัวเราะได้

แต่ว่าขั้นนี้ขอพูดไว้ตั้งแต่ต้นเลยนะคะ
ยายนะขอบคุณทนายเกิดผลที่มาวันนี้ด้วยนะคะ
ขอบคุณค่ะ อีกหลายข่าวในไทยรัฐนิวส์โชว์นะคะ
วันนี้คุณภาคภูมิและคุณเขมสอนรออยู่วันนี้สวัสดีค่ะ